สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันศุกร์แล้ว
ตัวเลขโควิด ที่เราตามกันมาเนี่ยอย่างที่คุณก๊อฟบอกว่า
ตัวเลขที่ติดเชื้อเนี่ย วันต่อวันที่แถลงออกมา
ถ้าไม่นับรวมการตรวจเชิงรุกที่สมุทรสาคร
พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าไม่นับรวมแรงงานต่างด้าวที่ติดเชื้อ
คนไทยติดกันเองเนี่ย ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอยู่แถวแถวเนี่ยครับ
ตัวเลขการติดเชื้อเมื่อเอามากักตัว แล้วส่วนใหญ่หาย
ตัวเลขที่ อยู่ระหว่างการรักษาตัวอยู่ตอนนี้ เจ็ดพัน กว่าราย
ใน เจ็ดพัน กว่ารายเนี่ยต้องใส่ช่วยเครื่องช่วยหายใจคืออาการหนักอยู่เพียงแปดราย
ก็แปลว่าส่วนใหญ่เมื่อครบสิบสี่วันแล้วหาย
ประเด็นที่เป็นข่าววันนี้ก็คือว่าการตรวจเชิงรุกเนี่ยมีข้อมูลว่า
ถ้าตรวจกันมากสมมุติหนึ่งหมื่นคน หนึ่งหมื่นคนเนี่ย ค่าใช้จ่ายที่คุณทัศนัยบอกเมื่อกี้
วันละยี่สิบล้านเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการตรวจเชิงรุกตรงนี้ไหม
ผมจะคุยกับอธิบดีกรม คุณคุณหมอโอภาสครับ
อธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อยู่ในสายแล้วครับ

สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับผมครับ ครับ
เอาเรื่องผมสนใจตัวเลขก่อนคือ
ไอ้ที่เราติดเชื้อกันมา สองหมื่น กว่ารายสะสมเนี่ยนะครับ

อยู่ระหว่างการรักษาตัว เจ็ดพัน อาการหนักแปดราย
อันนี้แปลว่า เมื่อตรวจเจอแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเอามากักตัว สิบสี่ วันให้ยา
ส่วนใหญ่หายใช่ไหมครับ

ถ้าดูข้อมูลสถิติจะพบว่าจะมีผู้ที่อาการหนักต้นไป
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยน้อยมากแค่เจ็ดแปดลาย
แล้วก็การเสียชีวิตในรอบนี้ถ้าเทียบกับรอบครั้งแรกตอนต้น ปี
จะถือว่าต่างกันถึงสิบเท่าครับผมครับ
เอามากักตัวเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยหายเองหรือว่าเราให้ยาครับ
คนที่ติดเชื้อเนี่ยเราไม่ได้กักตัวครับ
จะเป็นโรงพยาบาลปกติหรือโรงพยาบาลสนามก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเราพบว่าในระยะหลังเนี่ยเชื้อมันจะแพร่กระจายได้ง่ายขึ้น
อันนี้เป็นข้อมูลที่เรารับทราบแต่ความรุนแรงของโรคเนี่ยดูเหมือนน้อยลง
ประกอบกับเรามีความรู้ในเรื่องของการรักษาดีขึ้น
เราก็จะรู้ว่าช่วงไหนเนี่ยควรจะรักษาแบบไหน
เช่นถ้าอาการน้อยเนี่ยเราก็สังเกตอาการ
ก็ให้ยากินรักษาอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเรารู้ความเรามีความรู้ในเรื่องของการรักษาเนี่ยมากขึ้นทำให้เราสามารถปรับระบบการรักษาได้เหมาะสมกับสถานการณ์ครับผม
ฉะนั้น อัตราระหว่างติดเชื้อกับหายเนี่ยหายเยอะ
แล้วที่อาการหนักอยู่เนี่ยแปดราย
แต่ว่าใน เจ็ดพัน กว่ารายที่อยู่เนี่ยก็จะอาการก็จะต่างกันถูกไหมครับ ครับผม
การรักษาก็จะต่างกันการให้ยาก็ต่างกัน

ทีนี้ประเด็นที่เป็นข่าววันนี้ก็คือว่า
มีข้อเสนอที่คุยกันในวงไหนผมไม่รู้นะ
แต่เป็นข่าวออกมาว่าการตรวจเชิงลุกเนี่ย
พอถึงจุดหนึ่ง อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการ
หรือปรับเปลี่ยนจำนวนการตรวจข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับคุณหมอครับ
ครับทุกอย่างนี่โรงเรียนอาจารย์สุภาพนะครับ
เท่าที่ได้เราได้ปรึกษาหารือแล้วก็พูดคุยกันกับอาจารย์สุภาพ
ก็เห็นว่าแผนที่สมุทรสาครเนี่ยเรามีอยู่สามระยะนะครับ
ระยะแรกก็คือเราไปตรวจสุ่มในชุมชนต่าง
หลังจากที่เราพบว่าตลาดกลางกุ้งเนี่ยมีอัตราการติดเชื้อเนี่ยสูงมาก
ถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ความกังวลก็คือมันจะแพร่ระบาดไปที่ชุมชนอื่น
รวมถึงคนไทยในสมุทรสาครหรือไม่นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มแผนก็คือเรามีการไปสุ่มสำรวจในโรงงาน
ในชุมชนในตลาดเพื่อดูว่าตรงจุดไหนมีอัตราการติดเชื้อสูงนะครับ
ว่าจริงมันไม่ได้ระบาดทั่วทั้งจังหวัด
มันจะมีอยู่บางตำบลบางโรงงานอย่างนี้เป็นต้น
ตรงแผนสองเนี่ยเราจะตรวจประมาณสัก สองสามพันต่อวันนะครับ
ตรงแผนสองเพื่อให้เราเห็นสถานการณ์อย่างรวดเร็ว
เพราะฉะนั้นเราจะไม่สุ่มปูพรมตรวจไปทั้งหมด
พอแผนสองเสร็จพอแผนแรกเสร็จแผนสองก็คือว่า
เราพอรู้แล้วว่าโรงงานไหนชุมชนไหนเนี่ย
เรามียอดผู้ติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างมาก แต่ข้อดีก็คือพอเรารู้สถานการณ์ปุ๊บเราก็สามารถบล็อกไม่ให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยแพร่กระจายไปที่ชุมชนอื่นๆ เพราะการแพร่กระจายของเชื้อเนี่ยมันจะไม่ใช่หนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่มันจะแพร่กระจายเป็นหนึ่งสองสี่หกแปด อืม
อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รีบตรวจปูพรมเนี่ย

เพื่อที่จะได้ควบคุมผู้ติดเชื้อให้ได้มากที่สุด
จากนี้ไปเนี่ยแผนสองผมเข้าใจว่าที่สมุทรสาครเนี่ยเขาจะเสร็จแล้ว
เพราะฉะนั้นระยะต่อไปเขาจะเข้าสู่ระยะแผนสาม
อย่างที่มีการรายงานไปก็คือ มาตรการการซิลหรือการบับเบิ้ล
หรือถ้าจะเรียกตามศัพท์ก็คือพื้นที่ควบคุมพิเศษ
โรงงานไหนที่เราตรวจผู้ติดเชื้อสูงมาก
เราก็จะพยายามบล็อกนะครับผมใช้คำว่าซิลแล้วกันนะครับ
เขาทำงานในโรงงานเขาแล้วโรงงานจัดที่พักให้เขาอยู่ในโรงงานกับที่พักใกล้กัน
จะได้ไม่ปรับปชุมชน อันนั้นก็จะเป็นแผนสามที่เราจะดำเนินการต่อไปครับผม
ตัวเลขที่สบคแถลงออกมาแต่ละวันว่าตัวเลขการตรวจติดเชื้อเชิงรุก
คำถามคือกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่เจอ
ทั้งหมดเนี่ยจะตรวจไป วันหนึ่งประมาณหมื่นกว่าคนนะครับ
ตัวเลขที่พบผู้ติดเชื้อจะอยู่ราวเจ็ดถึงสิบ
อันนี้แล้วแต่โรงงานแล้วแต่สถานที่นะครับ
ก็ถือว่ายังค่อนข้างสูงเพราะว่าเราเราสามารถ
กำหนดได้ว่าโรงงานไหนมีการติดเชื้อสูงแต่ต้นอย่างที่ผมได้เรียนอาจารย์สุภาพนะครับ
เราไม่ได้ตรวจปูพรมทุกโรงงานเราจะตรวจปูพรม
ในโรงงานที่เราคิดว่ามีเป็นเป้าหมายในการเสี่ยงอย่างเช่น
โรงงานที่มีคนอยู่กันหนาแน่น โรงงานที่เราตรวจในรอบแรกแล้วว่ามีการติดเชื้อสูงครับ
อันนี้เราจะตรวจให้ครบครบถ้วนครอบคลุมครับผม
ก็ถือว่าอัตราการติดเชื้อยังค่อนข้างสูงอยู่ในในโรงงานเหล่านั้นเป็นต้นครับผม
ครับในแผนเนี่ยกรมควบคุมโรคคิดว่า อีกนานแค่ไหนเราถึงจะคุม การแพร่ระบาด
การติดเชื้อในกลุ่มของผู้ใช้แรงงานเรียกว่าคุมได้อยู่แล้วก็จบตรงนั้นแล้วไม่ระบาดอีก
ตอนนี้ถ้าถ้าดูตามแผนแล้วก็สถานการณ์ที่เราประเมินร่วมกับทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
เราถือว่าขณะนี้เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีในระดับหนึ่งทีเดียว
ไม่ให้คนงานที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยกระจายออกนอกพื้นที่ได้
เราก็ใช้มาตรการก็คือหนึ่งไม่ปิดโรงงานที่ต้องเรียนอาจารย์สุภาพอย่างนี้นะครับ
บางคนบอกให้ปิดโรงงานปิดโรงงานเนี่ยปัญหาจะเยอะกว่าไม่ปิด
เพราะว่าพอปิดโรงงานปุ๊บเราไม่สามารถควบคุมคนงาน
บางโรงเนี่ยคนเป็นหมื่นแล้วนะครับนึกภาพออกนะครับ
ถ้าคนเป็นหมื่นไม่มีงานทำเขาเขาไม่อยู่เฉยนะครับ

ถือว่ามาตรการที่เราไม่ปิดโรงงานถือเป็นมาตรการสำคัญ
แต่ที่สำคัญกว่าก็คือทำยังไงให้เขาอยู่เฉพาะกลุ่มของเขา
ไม่แพร่กระจายออกไปเพราะฉะนั้นมาตรการในแผนต่อไป
ก็คือเราจะควบคุมให้กับโรงงานกับที่พักของคนงานเนี่ยอยู่ในที่เดียวกัน
จากนั้นเราก็จะมีมาตรการในการดูแลดูแล
แล้วก็รักษาคัดแยกผู้ติดเชื้อออกมาต่อไปครับผม ครับ
ตอนนี้ที่เขาอยู่ในกลุ่มของเขาเนี่ย ที่เขาจะแตกตัวออกไปข้างนอก
ไปที่โน่นที่นี่ตรงนี้เนี่ยเราควบคุมอยู่อยู่หมัดแล้วใช่ไหมครับ
ถือว่าควบคุมได้ดีนะครับอันนี้ความสำเร็จอยู่ที่สามปัจจัย
ปัจจัยแรกคือเจ้าของโรงงานต้องร่วมมือนะครับ
ต้องร่วมมือว่าเราจะไม่ปิดโรงงานแต่คุณจะต้องจัดที่อำนวยความสะดวกให้กับคนงาน
เขาอยู่ในพื้นที่ที่ควบคุมได้อย่างเช่นพื้นที่ในโรงงานของคุณเอง
อันที่สองเรื่องชีวิตประจำวันอาหารการกินเนี่ย
ต้องให้ดูแลกันให้ดีต้องมีระบบส่งต่ออาหาร
ให้เขาออกไปซื้ออาหารข้างนอกอย่างนี้เป็นต้น
ประการที่สองคือคนงานต้องร่วมมือด้วยนะครับ
ว่าคุณห้ามออกไปนอกพื้นที่นี้ในเวลาที่ทางราชการกำหนดนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าทำความเข้าใจกันได้ดี

อันที่สามเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับ
เพราะมาตรการการควบคุมให้คนออกนอกพื้นที่เนี่ย
ต้องอาศัยความร่วมมือของทางฝ่ายความมั่นคง
ฝ่ายปกครองในพื้นที่และกระทรวงสาธารณสุขก็จะดำเนินการ
ตรวจดูอาการตรวจดูสุขภาพแยกคนที่เจ็บป่วยออกไปดูแลรักษาอย่างนี้
เอาเป็นว่ายังนอนใจไม่ได้
คนไทยกับคนไทยที่ระบาดกันเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าไม่เกิดเคสว่าจัดงานเลี้ยง
ไม่มีการปาร์ตี้ไม่มีการหละหลวมกันอย่างนั้นเนี่ย
ดูตัวเลขแล้วน้อยลงทุกวันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับในเรื่องคนไทยนี่ผมรู้สึกไม่ค่อยเป็นห่วงนะครับ

ใส่หน้ากากอนามัยตอนนี้เปอร์เซ็นต์ขึ้นไปถึงเก้าสิบหก
ก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องประชาชนคนไทยที่ร่วมมือกัน
ใส่หน้ากากในที่สาธารณะให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
อีกจุดหนึ่งที่เรากังวลก็คือเวลามีงานเลี้ยงนะครับ
ปาร์ตี้อยู่ห้องด้วยกันแออัดดื่ม
ดื่มแอลกอฮอลแก้วเดียวกันอันนี้ขอให้งดเว้นนะครับ

จุดแรกก็คือเวลาพักพักรับประทานอาหารเนี่ย
ส่วนใหญ่จะพูดคุยแล้วก็อยู่ในห้องเล็ก

อันที่สองเราคิดว่าเพื่อนเราอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน
ไม่ใส่หน้ากากอนามัยอันนี้ก็เห็นติดเชื้อกันหลายคนอย่างนี้
เป็นต้นถ้ามีความเข้มงวดกันผมเชื่อว่า
การติดเชื้อในคนไทยจะลดลงจนมากที่สุด

ครับเอาละขอบคุณครับท่านครับ
นี่คือรายงานสถานการณ์ในรอบช่วงเวลาที่ผ่านมา
อัปเดตกันเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์

และนี่คือ ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ